คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ในเรื่องของเส้นทางในวงการบันเทิงของนักแสดงสาวมากความสามารถคุณแตงโมนิดากันค่ะ
ฝากผลงานการแสดงเอาไว้เยอะแยะมากมายหลายเรื่องเลย

เพราะว่าละครของเธอเนี่ยดังทุกเรื่องเลยดังทุกเรื่องเลยนะคะ
เรื่องที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ปีนี้จริงนะ
เธอกำลังมีผลงานจะกลับมาแบบว่าให้หลายคนได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
เราพูดชื่อให้เลยละครเรื่องคุณชายเนี่ยก็เป็นชื่อละครอย่างไม่เป็นทางการนะคุณผู้ชม
ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์พี่ป๊อกปิยธิดาฟิล์มธนพัฒน์ตรงตรงกฤษกรแล้วก็คุณแตงโมภัทรธิดาค่ะ
กำกับการแสดงโดยคุณวรวิทย์นะคะคือละครเรื่องนี้ต้องบอกอย่างนี้คุณแตงโมเนี่ยรับบทเป็นคุณจันทร์
เล่นเป็นแม่ของหนุ่มตรงตรงกิจสกรนะฮะแต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาถึงจะเป็นของแม่
เป็นเรื่องราวของครอบครัวคนจีนถ่ายทำกันไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเขาบอกว่าไล่ถ่ายกันไปเนี่ยสิบเก้าคิวแล้ว
ก่อนจะมาเกิดข่าวช็อกกับการจักรไปของสาวแตงโมค่ะทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนนะเรียกร้องบอกว่า
ขอวอนเลยนะผู้กำกับอย่าตัดฉากที่แตงโมเล่นไปแล้ว

ถึงแม้ว่ามันจะขาดตอนไปหน่อย
ถ้าจะเอาตัวละครตัวอื่นเอานักแสดงคนอื่นมารับบทต่อจากแตงโม

อยากจะดูต่อเพราะคนดูเข้าใจอย่างที่คุณขวัญบอกไปนะครับ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักแสดงสาวผู้ล่วงลับด้วย
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางช่องวันเขาเองก็นำฉากที่คุณแตงโมเนี่ย
แสดงไว้เอามาออกอากาศ
เป็นการแสดงความรักแล้วก็อาลัยกับการจักรไปของคุณแตงโมด้วย
เดี๋ยวเราไปดูภาพกับการแสดงละครเรื่องสุดท้ายของคุณแตงโม

แกจะหาว่าฉันใจร้ายยังไงก็ได้นะ
แต่ที่ฉันร้าย ก็เพราะว่าฉันรักแก
คนเป็นแม่ย่อมอยากเห็นลูกได้ดีกว่าตัวเอง

อีฉันคิดว่าเรื่องนี้ เราควรให้ตำรวจ
เขาเข้ามาสืบสวนหาความจริง
ถ้าเจอว่าใครเป็นคนผิด
ก็ให้จับมันเข้าคุกไปเลย
อารมณ์มาเต็มทุกฉากทุกตอน
ไอ้คำสุดท้ายเนี่ยอันนี้คือบทละคร
คุณผู้ชมไม่ได้มาโยงอะไรกับชีวิตจริงที่เกิดขึ้น
ถ้าเจอคนที่มันทำผิดก็จับมันเข้าคุกไปเลย
เสียดายฝีมือจังเลยอะดูดิเล่นเก่งขนาดนี้

ถูกต้องฝีมือการแสดงของแตงโม
นี่แหละการันตีสมราคาแตงโม
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าขอเถอะอย่า
อย่าตัดตอนของแตงโมออกนะคะ

ว่าหลังจากนี้จะเอาใครมารับบทคุณจันแทนแตงโมดี
ชาวเน็ตก็เชียร์กันเลยหาคนที่เหมาะสมให้
ไปออกที่ใครรู้ไหมคุณ โมอามีนาน้องรัก ได้เลย นะคะเขา บอกว่า ให้โมอามีนาเนี่ยมารับบทบาทนี้แทนดีไหม แต่ว่ายังไม่มีการ confirm นะคุณผู้ชมว่าจะให้ใครมารับบทนี้แท เออ เอ อเอาเอา เอา อ่า
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่า น้องโมอามีนาเนี่ยเขาก็ยังมีสังกัดอยู่ทางฝั่งหมอชิดนั่นเองนะคะ ไม่ไม่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นใครนะ
คุณจันนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนรอติดตามนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องละครละครเรื่องสุดท้ายของคุณแตงโมด้วยและเธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆด้วย